นี้มีประโยคที่ว่าไปทำคนแก่เขาทำไม
ไปทำคนแก่ทำไมคนแก่ที่พูดถึงเนี่ยคือลุงคนขับแท็กซี่
เกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมคะแท็กซี่ชนกับรถกู้ภัย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปดูเลยค่ะ
เขาเป็นกู้ภัยนะ เออ ใช่ทำไม
แล้วทำอย่างเงี้ยรถมันก็มีประกันเนอะพี่เนอะเออ ไม่แล้วเออ ดูดิลุงแก่ด้วยน่ะ

เลยอะ คนที่ต่อยคือคนเสื้อแดงนะคะ เนี่ยใช้อารมณ์มากเลย
นี่ฮะเขาบอกโอ้โห
คนต่อยเป็นเจ้าหน้าที่อพรหรือเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปต่อยลุงคนขับแท็กซี่ซึ่งแก่แล้วอะ ใช่แล้วเนี่ยค่ะ
ดูสภาพรถเนี่ยก็รู้เลยแหละว่ามันเกิดอุบัติเหตุชนกันแล้วลงมามีเรื่องจนต่อยกัน
แต่เอาจริงลุงคนขับแท็กซี่เนี่ยตามที่พลเมืองดีเขาถ่ายคลิป
เขาบอกไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะคะ
บอกว่าอยากจะเอาคลิปนี้มาโพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับลุงขับแท็กซี่
คลิปนี้เพจดังค่ะอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกเขาเอาไปโพสต์เอาไว้ค่ะ
ครับแล้วก็คนถ่ายเขาบอกแบบนี้โอ้โหถ้าลุงเขาผิดก็ว่าไปตามผิดสิ
ทำไมกู้ภัยต้องโมโหร้ายด้วย เออ นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็เลยได้สอบถามพูดคุยค่ะ
เขาบอกจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ถนนพรมแดนซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเขตบางบอนกรุงเทพ
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมคะมีคลิปหลักฐานเด็ดจากชาวบ้านเพิ่มเติมอีก

ครับ นะครับเหตุการณ์ครับทะเลาะกันครับแท็กซี่กับรถ

นี่คือคลิปอีกมุมนึงนะคะ
ทีมข่าวเราได้มาสอบถามหน่อยดีกว่าคนที่เป็นต้นโพสต์เรื่องนี้เลย
คือนางสาวทิติมาค่ะอายุสามสิบห้าปีหรือคุณปอย
เล่าบอกเหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายนั่นแหละ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ
แล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนรถตู้พยาบาล
ชนเข้ากับรถแท็กซี่โอ้โหด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินทั้งสองคัน
พอชนกันเสร็จคนที่เป็นคนขับรถตู้พยาบาล
เหมือนรถกู้ภัยคุณจะเห็นนะแต่จริงเป็นรถตู้พยาบาล
เขาลงมามีปากเสียงกับลุงคนขับแท็กซี่
แล้วก็ต่อยเข้าไปที่ลุงคนขับจนล้มลงด้วยค่ะ
ตอนนั้นหลายคนตกใจมากมีพลเมืองดีหลายคนพยายามเข้าไปห้าม
เห็นลุงคนขับแท็กซี่เนี่ยซุดตัวลงไปกับพื้นเลย
ไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใดอย่างที่บอกเพราะหลังเกิดเหตุ
ต่อยลุงคนขับแท็กซี่เสร็จปุ๊บตัวหนุ่มคนขับรถตู้พยาบาลคันนี้
ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ววนรถกลับมาต่อยลุงคนขับอีกครั้งด้วย
อย่างที่เธอบอกแล้วค่ะว่าเธอไม่รู้หรอกใครถูกใครผิด
แต่ก็ควรว่ากันตามกฎหมายไม่ชวนใช้กำลังค่ะ
คุณผู้ชมฮะและล่าสุดนะฮะทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณลุงคนขับแท็กซี่ท่านนี้
อายุหกสิบสี่ปีคือคุณลุงนันทพงศ์นะคุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่า
คือเมื่อวานนี้ระหว่างที่ผมมาขับรถแท็กซี่อยู่ผมเห็นผู้โดยสารโบกรถอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็เลยตัดสินใจกลับรถฮะทำให้รถกู้ภัยที่ขับมาทางตรง
ชนเข้ากับรถของผมอย่างจังจนรถของผมหมุน
ผมยอมรับผมทำผิดกฎจราจรผมกลับรถกระทันหัน
แต่ทีนี้โอ้โหกู้ภัยนะเขาโมโหร้ายมาก
เดินเข้ามาถีบผมทำร้ายร่างกายผมทันทีแล้วก็ชกต่อยผมอีกหลายครั้ง
จนผมล้มลงยังโชคดีนะฮะที่มีพลเมืองดีเข้ามาห้ามไว้ได้ทันนะครับ
ผมยอมรับผิดนะว่าผมกลับรถในที่กระทันหัน
แต่ผมสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือหมดศรัทธากับกู้ภัย
คือเป็นอาชีพจิตอาสาต้องช่วยเหลือคนแต่ทำไมมารุนแรงกับผมแบบนี้นะครับ ค่ะ
คุณลุงแท็กซี่บอกแบบนี้แล้วใช่ไหมทีนี้ดิฉันเข้าไปดูในคอมเมนต์
คอมเมนต์ของอพรเขตบางเขนก็มีการมาตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
บอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ ตอนนี้ทางคณะกรรมการสอบสวนแล้วครับ
คนของเราทำจริงแล้วคุยกับลุงคนขับแท็กซี่แล้วขอโทษกัน
ลุงแกบอกไม่เห็นรถอาสาก็เลยกลับรถเอาอาสาเบรกหักหลบเอาไม่อยู่
เพราะกระชั้นชิดมากเลยชนทีนี้น้องอาสาโมโหเลยก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูแลทั้งตัวอาสาที่เจ็บที่มากับคุณยายที่มาในรถนะคะ
คือมีอาสาคนอื่นอยู่ในรถด้วยฮะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่อยู่ในรถด้วยคือคุณยาย ใช่ค่ะ
ใช่ทีนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติชมว่ากล่าวกันมา
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องขององค์กร
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมรับผิดชอบนะคะ
ส่วนคุณลุงโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าก็คุยพูดจากันแล้ว
ต้องมีการพูดคุยกันแล้วกับอาสาคนนี้
อาสาคนนี้เขาก็มาเยี่ยมลุงที่โรงพยาบาลเหมือนกัน

ตกลงอันนี้เป็นอปพรของเขตบางบอนนะ